คุณผู้ชมค่ะวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่จะถึงนี้
เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อเป็นการร่วมไว้อาลัยนะคะหนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้ร่วมจัดทำ
หนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาฉบับแรก
ส่วนวันนี้เป็นฉบับที่สามแล้วนะคะยี่สิบสามมกราคมค่ะ
ค่ะซึ่งเนื้อหาของฉบับพิเศษในวันนี้
เกิดขึ้นจากวันที่ สิบเอ็ด มกราคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะคะ

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบอพิษ
พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนา
เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดบ้านไร่ค่ะ
เพื่อทรงประกอบพิธีบรรจุพระบรมศาลีริกฐาตุ
และนามัศกาลหลวงพ่อคูณปริสุทธโธด้วยนะคะ
ซึ่งช่วงเวลานั้นทำให้ประชาชนในอำเภอบ้านไร่
ได้มีโอกาสชมพระบารมีของทั้งสองพระองค์ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมนะคะใครที่สนใจแล้วก็มีการสอบถามเข้ามาเยอะนะคะ

คุณผู้ชมสามารถหาซื้อได้ตามร้านเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็แผงหนังสือทั่วไปนะคะ
มาดูบรรยากาศวันนี้เป็นวันที่สองของการเปิดให้กราบ
แล้วก็วางดอกไม้จันทร์ในพิธีพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่
หลวงพ่อคูณปริสุทธโธอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่นะคะ
ที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงเย็น
ก็เนืองแน่นไปด้วยประชาชนลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะคะ
ติดตามได้จากคุณพัชรวรินพัชรประพานันท์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น

ตลอดทั้งวันจนถึงขณะนี้นะคะประชาชนก็ยังคงหลั่งไหลกันมากราบ
แล้ววางดอกไม้จันทร์ที่หน้าสรีระสังขารหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ

ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะได้สังเกตด้วยสายตาค่ะ
สังเกตเห็นว่าประชาชนนั้นเดินทางมามากกว่าเมื่อวานนี้หลายเท่าตัวค่ะ
ตลอดช่วงบ่ายวันนี้นะคะมีประชาชนเดินทางเข้ามากราบ
และวางดอกไม้จันทร์สรีระสังขารหลวงพ่อคูณกันอย่างเนืองแน่นค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่ได้กำหนดทางขึ้นลงเดินเข้าออกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย
ขณะเดียวกันมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกในแต่ละจุด
ทำให้การวางดอกไม้จันทร์เป็นไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่ต้องรอคิวนาน
ซึ่งสามารถเข้ามารับดอกไม้จันทร์ด้านหน้าศูนย์ประชุม
แล้วเดินเข้าไปกราบพร้อมวางดอกไม้จันทร์ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะให้เดินออกด้านข้างของศูนย์ประชุมฝั่งซ้ายขวา
ขณะเดียวกันนะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้ประกาศตลอดทั้งวัน
ว่าขณะวางดอกไม้จันทร์นั้นขอความร่วมมืองดถ่ายรูป
เพื่อความรวดเร็วในการวางดอกไม้จันทร์ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ
ส่วนบรรยากาศที่เมนลอยรูปนกหัสดีลิงวัดหนองแวงพระอารามหลวง
ด้านหลังพุทธมณฑลอีสานวันนี้ประชาชนหลั่งไหลไปจำนวนมาก
ทำให้การจราจรคับข้างตั้งแต่ทางเข้าพุทธมนตร
และวันนี้เริ่มมีการตั้งเต็นท์เพื่อรองรับประชาชนที่จะมาร่วมงานในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้
ที่จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่พระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
โดยมีทหารจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่สิบสามจังหวัดอุดรธานี
มาช่วยกันกางเต็นท์เพราะต้องใช้จำนวนหลายหลัง
เพื่อรองรับประชาชนกว่า หกหมื่น คนค่ะ
ส่วนประชาชนที่เดินทางมาถึงช่วงนี้นะคะ
ก็จะต้องจอดรถฝั่งพุทธมณฑลอีสาน
แล้วเดินเข้าไปยังชาปนสถานชั่วคราว
ระยะทางประมาณแปดร้อยเมตรค่ะ
แล้วก็ขอแนะนำนะคะว่าควรพกร่มมาด้วยค่ะ
เพราะว่ากลางวันนั้นสภาพอากาศร้อนจัดค่ะ
เมื่อไปถึงทางเข้าชาปนสถานชั่วคราวนะคะ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ตั้งจุดให้ประชาชนหยิบดอกไม้จันทร์
เข้าไปวางด้านบนโดยรอบเมนลอยรูปนกหัสดีลิง

ก็ระบายคนเข้าไปวางดอกไม้จันทร์ได้อย่างรวดเร็วค่ะ

ประชาชนสามารถไปวางดอกไม้จันทร์ได้ที่จุดนี้
ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ ค่ะ

ขณะนี้ก็ยังอยู่ในพิธีสวดพระอภิษฐรรมรอบ สิบเจ็ด นาฬิกานะคะ
แล้วก็จะมีการสวดพระอภิษฐรรมอีกครั้งในวันนี้
ในรอบเวลา สิบเก้า นาฬิกาค่ะ
และประชาชนก็สามารถวางดอกไม้จันทร์ได้ถึงเวลาสองทุ่มค่ะ

ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ขอบคุณคุณพัชรวรินทร์แล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยค่ะ